ดูเหตุสลดที่ถือว่าต้องเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ
ในการที่จะไปช่วยเหลือคนที่กำลังจะจมน้ำ
เพราะว่ามีเด็กนักเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
คือรวมกลุ่มกันแล้วครับชวนกันไปเที่ยวเขื่อน
ไปที่เขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นนะครับ
แล้วก็ไปร่องแพร่ไปว่ายน้ำกัน

กำลังว่ายน้ำไปยังแพร่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเกิดหมดแรง
ส่วนเพื่อนที่เห็นก็พยายามไหว้ที่จะเข้าไปช่วย
แต่ปรากฏว่าทั้งคนที่หมดแรงไปก่อนหน้านี้
และคนช่วยจมน้ำทั้งคู่นะครับ
มีภาพเป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปนาทีชีวิตของเด็กนักเรียนมัธยม
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นที่มีคนบันทึกภาพไว้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นเด็กที่อยู่ในวงกลม
เมื่อกี้กำลังจะจมแล้วตอนนี้จมหายไปแล้วนะครับ
แล้วก็มีน้องกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ใช่ฮะบางคนก็เกาะแพร่อยู่ยังไม่กล้าไปช่วย
บางคนว่ายน้ำจากแพร่ฝั่งนี้จะไปช่วยนะครับเห็นคนที่ไปแถวนั้นแล้วฮะ
กำลังเข้าไปช่วยเหลือคนที่กำลังจะจมน้ำนะครับ
แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เมื่อน้องเสื้อสีมพูที่เข้าไปช่วยเหลือ
ถูกน้องคนที่กำลังจะจมน้ำคือดึงลงน้ำหายไปพร้อมกันทั้งสองคนเลย
ที่คนที่อยู่บนแพร่อีกฝั่งจะรีบนำห่วงยาง

แต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะครับเพราะว่าน้องทั้งสองคนเนี่ย
จมลงไปใต้น้ำในเขื่อนแล้วนะครับ
คนที่ใส่เสื้อชมพูพยายามที่จะวิ่งไหว้ไปช่วยโดยเร็ว
แต่ปรากฏว่าก็ช่วยกันไม่ทันแล้วก็จมน้ำไปด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยังเจ้าของคลิปที่โพสต์ไว้
ทราบชื่อก็คือนายสมนึกทองลา
บอกเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าช่วงเวลาประมาณเที่ยง
ได้ไปนั่งเล่นที่แพรบริมเขื่อนอุบลรัฐ
แล้วก็พบเจอน้องมัธยมกลุ่มนี้
โดยก่อนเกิดเหตุน้องทั้งหมดมานั่งกินอาหารกันบนแพร่
แล้วจะพากันว่ายน้ำไปหาแพร่ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แต่ระหว่างนั้นนะครับเหมือนน้องคนหนึ่งจะไปไม่ถึง
คล้ายกับกำลังจะจมน้ำตามที่ปรากฏในคลิป
จากนั้นเพื่อนอีกคนที่ใส่เสื้อสีชมพู
ก็ได้รีบไหว้เข้าไปเพื่อทำการช่วยเหลือ

เพื่อนที่อยู่บนแพร่พยายามนำห่วงยางลงไปช่วยเหลือ

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่
ช่วยกันงมหาน้องทั้งสองคนนานกว่าสี่สิบนาที
พบร่างทั้งสองคนเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่งมร่างขึ้นใส่เรืองมร่าง
แล้วก็นำใส่เรือพายเข้ามาบนแพร่นะครับ
โดยเพื่อนของน้องทั้งสองคน
คือมาด้วยกันมีอาการโศกเศร้าเสียใจ

จริงแล้วคิดมาก่อนหน้านี้ว่าจะต้องสนุกสนานแน่
แต่ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาพบเจอกับเรื่องเศร้าแบบนี้นะครับ
โดยตำรวจได้นำศพทั้งสองคนไปตรวจพิสูจน์

ก่อนนำศพส่งให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ